รวมกลุ่มของชาวนาเป็นการสร้างความเข้มแข็งในระดับชุมชนนะครับ
แล้วก็เพิ่มอำนาจต่อรองในการขายสินค้า
อย่างที่จังหวัดพิศนุโลกก็มีตัวอย่าง
ชาวนาที่ร่วมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนปลูกข้าว

ทำทุกอย่างจนสามารถกลับมามีรายได้เพียงพอ
แม้ว่าจะอยู่ในภาวะที่ราคาข้าวตกต่ำก็ตาม
เราจะไปตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
หลังเก็บเกี่ยวข้าวไรสเบอรี่สองแดด

ไล่ความชื้นให้เหลือระดับร้อยละสิบห้าตามวิถีดั้งเดิม
ชาวนาสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
เกษตรกรตำบลวัดพริกจังหวัดพิศนุโลก
จะนำข้าวทั้งหมดนี้เข้าเครื่องสีและคัดเมล็ด
เพื่อให้ได้ข้าวสารไรซ์เบอรี่พร้อมบรรจุถุงจำหน่าย
โดยผลิตตามคำสั่งซื้อและผลผลิตที่ได้
จะประมาณ สิบห้า ตันข้าวเปลือกต่อปี
ชาวนาตำบลวัดพริกจะปลูกข้าวไรสเบอรี่
ไม่เกินห้าไร่ต่อครอบครัวเพื่อขายเป็นรายได้เสริม
จากการขายข้าวเปลือกเจ้าที่นับวันราคาจะตกลงเรื่อย
ปัจจุบันราคาข้าวเปลือกเจ้าขายโรงสีได้เพียง หกพันห้าร้อย บาทต่อตัน
ซึ่งไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ก็ราคาที่จะขายนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ราคาขายปลีก ตามท้องตลาดทั่วไปครับ ราคา
ก็ตามผลกำไรที่ได้ครับ ได้เยอะแล้วก็แบ่งเยอะครับ
ก็เป็นความภูมิใจของสมาชิกในกลุ่มด้วยครับ
เพราะว่าเขาก็ทำได้ ทำข้าวไรเบอรี่ก็เอามาให้เรา
เราก็ปันผลกลับไปให้เขาอีกเขาก็ได้ทั้งข้าวได้ทั้งปันผลกลับไปครับ
ซึ่งทางกลุ่มจะพยายามรักษามาตรฐานของกลุ่มอย่างต่อเนื่อง
เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในตัวเกษตรกรและสินค้า
ข้าวกล้องไรสเบอรี่บ้านเสาหินติดตลาดได้
ขณะเดียวกันสมาชิกกลุ่มสามารถลดพื้นที่ปลูกข้าว
และจัดสรรพื้นที่นาเป็นสวนผสม
โดยน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปฏิบัติ
ด้วยการปลูกพืชเสริมทดแทนอย่างกล้วย อ้อย ชะอม และทำปศุสัตว์ควบคู่ไปด้วย

แต่อย่างเราปลูกข้าวขาวนี่เราโอ้ทั้งปุ๋ยทั้งสารเคมีทั้งยาอะไรเราต้องใช้ประจำ
ก่อนจะเก็บเกี่ยวเนี่ยโอ้โหฉีด สามหนสี่หนแล้ว ปุ๋ยก็ ไร่ละลูกทีนี้ก็ไม่พอแล้วนะข้าวขาวเราเนี่ย
ต้องลูกกว่าบางเจ้าตกถึงสองลูกต่อหนึ่งไร่อะ แล้วคิดดูจะไปคุ้มอะไร
ส่วนมากก็จะมีทั้งกล้วยครับก็ปลูกแตงปลูกถั่วครับพริก สะระแหน่
แล้วก็ใบบัวบกครับในสมาชิกครับเขาก็ทำ
น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงครับทำในหมู่บ้านเลี้ยงกบเลี้ยงปลา
ตามกระชังครับ การเปิดใจและยอมรับปรับตัวของชาวนา
ทำให้ทุกวันนี้สามารถต่อสู้กับวิกฤตราคาข้าวตกต่ำได้
ที่พึ่งตัวเองได้ก็เพราะว่าการรวมกลุ่ม
ถ้าเราไม่รวมกลุ่มครับอยู่ไม่ได้เพราะว่าเรามีการต่อรอง กับพ่อค้าได้
เราตั้งราคาเองได้ครับ เราสามารถทำเองได้หมด
เราไม่ต้องไปพึ่งโรงสีครับ ทำได้หมดเลย
หัวใจสำคัญของการทำงานเป็นกลุ่มคือการเชื่อมโยงดูแลซึ่งกันและกัน
และให้ชาวนาเรียนรู้เพื่อยืนหยัดบนลำแข้งของตัวเอง
ไม่หวังพึ่งพามาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐมากเกินไป
จนทำให้ชาวนาตำบลวัดพริกมีภูมิคุ้มกันที่ดี
และสามารถอยู่ได้อย่างเพียงพอแม้ว่าจะต้องเผชิญกับภาวะราคาข้าวตกต่ำ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวี รายงาน